แล้วก็มีคุณผู้ชมถามมาด้วยบอกว่านี่เปลี่ยนเวลาเป็นสิบเอ็ดโมงครึ่งเหรอ
แล้วคุณผู้ชมส่งมาบอกด้วยนะคุณสืบสกุลบอกว่า
ปีนี้สงกรานเงียบมากบ้านใครบ้านมันเลยบรรยากาศ
ที่ต่างจังหวัดค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย

อย่างปกติเนี่ยนะคะปีใหม่ไทยเถลิงศกใหม่

แต่ปีนี้ก็บางตาไป
ที่ก็ปิดไม่ให้ประชาชนเข้าไปด้านใน

เราพาคุณผู้ชมไปดูที่พิศนุโลกก่อนเลยค่ะ
นี่คือที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
หรือว่าวัดใหญ่ อำเภอเมืองพิศนุโลกเนี่ยนะคะ
ที่นี่ต้องไปไหว้พระพุทธชินราชนะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช
พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพิศนุโลกนะคะ
วันนี้เนี่ยทางวัดก็ปิดวิหาร
ไม่ให้เข้าไปกราบไหว้พระพุทธชินราชภายในวิหาร
แต่ถ้าเกิดว่าพุทธศาสนิกชนมาอยากจะกราบไหว้
นี่คือเขาเปิดประตูแบบนี้ค่ะให้ไหว้จากด้านนอก
ก่อนหน้านี้ยังเปิดให้เข้าไปด้านในนะคะ
แต่ว่าจำกัดจำนวนคนไม่เกินยี่สิบคน
แต่ตอนนี้ข้างในนี่เข้าไปไม่ได้แล้ว
จะอยู่กันแค่บริเวณรอบนอกแบบนี้ค่ะ
บรรยากาศสงกรานวันแรกก็ไม่เหมือนทุกปีนะคะ

แทบทุกวัดเขาก็งดกิจกรรมการส่งน้ำพระ
แต่ก็ยังมีการทำบุญรวมญาติอุทิศส่วนกุศล

ใช่ค่ะจากพิศนุโลกแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูที่หนองคายกันหน่อยนะคะ
หน้าพระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวงที่อำเภอเมืองหนองคาย
นี่ค่ะคุณผู้ชมประกอบพิธีบวงสวง
แล้วก็เปิดการฟ้อนถวายบูชาหลวงพ่อพระสัย
ก็มีชาวหนองคายเนี่ยนะคะทุกช่วงวัยเลยเนี่ย
มาร่วมพิธีมากันห้าร้อยเก้าสิบห้าคน
ฟ้อนถวายบูชาหลวงพ่อพระสัย
แล้วท่าฟ้อนดูสิคะจะเป็นท่าฟ้อนแม่บทอีสาน
ท่าไหว้ท่าขอพรเป็นการถ่ายทอดความศรัทธาที่ชาวหนองคาย
มีต่อองค์หลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ

นี่เป็นกิจกรรมสำคัญของชาวหนองคายในงานมหาสงกรานอีสานหนองคาย
แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นภาพเห็นไหม
คือเว้นระยะห่างมองมุมสูงจะเห็นเลย
แล้วทุกคนก็สวมหน้ากากอนามัยนางรำทุกคนสวมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

ปีนี้นะคะมีการอัญเชิญแห่รอบพระอุโบสถสามรอบ
แต่ว่างดการแห่รอบเมืองงดการส่งน้ำงดการเล่นสาดน้ำ
แล้วก็งดมหรสบทุกชนิดเลยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ

แล้วก็เป็นปีแรกในประวัติศาสตร์ของนครศรีเขาด้วยนะฮะ
งดประเพณีอันเชิญองค์พระพุทธศรีหิง
ออกมาประดิษฐานบนบุษบกแล้วก็แห่ไปรอบเมืองในวันสงกรานนะครับ
ซึ่งปกติแล้วในทุกปีนะครับ

แต่ว่าปีนี้ก็ต้องงดกิจกรรมนี้ไปก่อนนะครับ
เช่นเดียวกับบรรยากาศที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารในวันสงกราน
วันนี้นะฮะมีพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้ทำบุญน้อยมากครับ
โดยทางเข้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ประตูหลักถูกปิดทั้งหมดนะครับ
เปิดเพียงทางเข้าออกเพียงทางเดียวเท่านั้น
ก็คือประตูทางด้านสาราร้อยปีนะครับ
เพื่อเป็นการยกระดับมาตรการในการควบคุมโควิด สิบเก้า
ในช่วงที่เราต้องป้องกันตัวกันแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยติดป้ายเอาไว้ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมที่วัดแหลมพอ
ตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลา
ทางวัดเนี่ยก็ร่วมกับชาวบ้านเขามีการจัดงานค่ะ
เป็นงานห่มผ้าพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
แล้วก็มีการลอยแพร่สะดอกเคราะห์
มีชาวบ้านเขียนข้อความต่างบนผ้า
อย่างข้อความที่นักข่าวเราไปเห็นมา
บางคนก็บอกว่าขอให้สงขลาปลอดภัยจากโควิด

พระครูดรวาธีธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดแหลมพ้อ
บอกว่าทางวัดร่วมกับชาวบ้านมีการจัดงาน
แล้วชาวบ้านที่นี่นะเขาวางแผนกันตั้งแต่ก่อนโควิดรอบนี้จะมาอีกค่ะ
วันนี้ประชาชนก็จะมาแห่ผ้าเพื่อห่มพระองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
แล้วดูสิคะบรรยากาศคือจะเป็นการเว้นระยะห่างด้วยนะ
ตอนที่แห่ก็วนสามรอบ
สิ่งที่ไม่ดีให้ลงในทะเลสาบสงขลา
แพร่นี้นะฮะก็ให้ลอยลงทะเลนะครับ
ให้ทุกโศกโรคภัยมันออกไปซะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ
ครับ เราขึ้นไปที่จังหวัดเจียงใหม่นะครับ
ประเพณีปีใหม่เมืองของจังหวัดเจียงใหม่ปีนี้ก็เงียบเนอะ
เงียบคล้ายกับปีก่อนเลยนะฮะ
ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปีของจังหวัดนะครับ
แต่ว่าที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร

คนเชียงใหม่หรือนักท่องเที่ยวที่ไปเชียงใหม่เนี่ย
ต้องเดินทางไปกราบไหว้ส่งน้ำพระสิงห์นะครับ
แล้วก็จริงแล้วจะมีการอัญเชิญ
ขึ้นบุษบกแห่รอบเมือง
พร้อมกับพระจากวัดวาอารามต่าง

เราก็ไม่ได้เห็นเล่นน้ำกันด้วยนะคะ ใช่นะครับ
ทีนี้คนก็เดินทางไปที่วัดพระสิงห์

ก่อเจดีไซน์ตามประเพณีที่สืบทอดกันมา
แล้วก็โควิดในช่วงที่โควิดระบาด
จังหวัดเชียงใหม่ถือว่ามียอดผู้ติดเชื้อล่าสุด
วันนี้ถึง เก้าร้อยสามสิบเอ็ด รายนะฮะ
รวมในช่วงที่มีการประบาดรอบใหม่
ทำให้บรรยากาศปีใหม่เมืองเงียบเหงาลงถนัดตานะครับ
ก็เป็นปีที่สองติดต่อกันและที่เงียบแบบนี้

ก็ถือว่าจริงแล้วมันเป็นสีสัน
ของประเพณีปีใหม่เมืองของเจียงใหม่เจ้านะฮะ
แต่ว่าปีนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ก็ไม่ได้มาเล่นน้ำกันตรงนี้อีกปี
เพราะว่าเขาติดป้ายไว้เลยว่าห้ามสาดน้ำ

จัดสถานที่ให้เข้ากับบรรยากาศของสงกรานกันสักนิดหนึ่ง
เพื่อให้คนยังรู้สึกคิดถึงสงกรานกันอยู่
จังหวัดเชียงใหม่ยังได้ยกเลิกพิธีทำบุญตักบาท
เนื่องในงานปาเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งจริงแล้วก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ในตอนเช้าของวันที่ สิบสาม เมษายน

รวมถึงมีการยกเลิกการประกวดแม่ยิงขี่รถถีบกลางจ้อง
รอบตัดสินวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ด้วยนะครับ

นะ ใช่ค่ะดูแล้วจริงก็คิดถึงนะ
พอฟังเพลงสงกรานต่างก็คิดถึงบรรยากาศ
รื่นเริงสนุกสนานอดทนคุณผู้ชม
ปีหน้าหวังว่าเราจะได้ฉลองกันอย่างสนุกสนานนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ฉะเชิงเซาหน่อยค่ะ
ประชาชนเดินทางมาเข้าแถวต่อคิว
เพื่อกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธร
เสริมความเป็นสิริมงคลกันนี่คนมากันตั้งแต่เช้าเลยนะ
เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยวันนี้เนี่ยนะคะ
ภายใต้การดูแลจัดการตรวจวัดอุณหภูมิ
แล้วทุกคนต้องใส่แมสเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
แล้วบางส่วนก็นำสิ่งของเครื่องแก้บนต่าง
ไข่ต้มผลไม้มาแก้บนในสิ่งที่ขอไว้

คือทุกคนต้องวัดอุณหภูมิก่อน

แล้วก็จัดให้เข้าออกทางเดียวปิดประตูทางเข้าอื่น
อันนี้เป็นการสะดวกในการควบคุมการคัดกรองโควิด สิบเก้า นะคะ ครับ